เอาล่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปส่องความเอลเอส
ของคนในวงการบันเทิงของเรานะคะ
บอกเลยว่าเอสเคิร์ฟมากจะเป็นใคร
ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ตำแหน่งนางเอกเอวบางขอยกให้น้องนางคนนี้เลย
ก็จะใครน้องใหม่ดาวิกายังไงล่ะคะ
ความเอลเอสนั้นต้องยอมนางจริง
ริง

หนูดาวิตอบพี่ทีเคยกินหมูทะไหมคะ
บอกเลยหมูทะในมือสั่นมาก